คุณผู้ชมฮะหลังจากที่ทางนิติเวชออกมาเปิดเผยว่าบาดแผลที่ขาด้านขวาของคุณแตงโม

มันเลยมีคำถามครับว่าการเกิดก่อนเสียชีวิต

หรือเกิดขึ้นหลังตกน้ำตกท่าไปแล้ว

แล้วตำรวจจะไม่สามารถตรวจเจอคราบเลือดเลยเหรอ
หรือมันมีการสลับสับเปลี่ยนเรือหรือไม่
สสเต้มงคลกิจสุขสินธารานนท์
ก็ตั้งข้อสงสัยเรื่องนี้เหมือนกัน
เรื่องของการสลับสับเปลี่ยนเรือ
แม้ว่าเมื่อวานเขายังคงมุ่งหน้าเดินหากล้องวงจรปิดไปตามจุดต่างๆ
จนกระทั่งเช้าวันนี้ก็มีภารกิจในการเดินหากล้องวงจรปิดตามจุดต่าง
เมื่อเช้ามีภารกิจกันตั้งแต่เช้านะหกโมงเช้า

ที่ใต้สะพานพระรามเจ็ดใต้สะพานพระรามแปดเนี่ยนะครับ
แล้วก็ตามหากล้องวงจรปิด
อย่างที่ทำทุกวันนะครับ

โพสต์เรียกร้องไปถึงนายยกรัฐมนตรี

ฝากลุงตู่สั่งกรมเจ้าท่า
ตรวจสอบอายัดเรือสปีดโบ๊ทยี่ห้อโคบอลสัญชาติอเมริกาทุกลำที่ขึ้นทะเบียนในไทย
เพราะว่าก่อนหน้านั้นมีการเปิดเผยว่าโคบอลลำนึงเนี่ย

ในเมืองไทยมีไม่กี่ลำไม่ถึงสิบลำ
ตอนแรกเห็นคุณบอลบอกว่ามีสี่ลำ เออบางคนบอกมีสี่ลำบางคนมีหกลำ

เพราะต้องเอาเรือลำนั้นมาตรวจสอบคราบเลือดบนเรือ
โดยการฉายแสงด่วน
และอีกข้อความนะที่คุณเต้โพสต์ต่อกันเลยก็คือ
ฝากประชาชนทั่วประเทศทุกจังหวัด

อย่าให้ใครส่งออกเผาเรือแยกชิ้นส่วนเรือ
ยี่ห้อโคบอลพยานหลักฐานชิ้นนี้สำคัญมาก
ถ้าทราบว่าอยู่ที่ใดแจ้งมามีรางวัล

คุณเต้สื่อว่าเอ๊ะหรือมีการทำลายหลักฐานด้วยการสลับสับเปลี่ยนเรือ
แล้วก็แยกชิ้นส่วนส่งไปประเทศเพื่อนบ้านอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เรือที่นำไปเก็บเป็นเรือของกลางนั่นใช่เรือจริงหรือเปล่า

คนในโลกโซเชียลเขาบอกมันมีอะไรที่ผิดสังเกตมากมายนะ
เดี๋ยวเราเข้ามาไล่เรื่องนี้กันเอาคุณเต้ให้จบก่อน
เพื่อจะหาหลักฐานว่าตกลงแล้วบนเรือมีการต่อสู้กันหรือไม่
บาดแผลที่ขาขนาดใหญ่ของคุณแตงโม
เกิดขึ้นบนเรือหรือไม่
ฟังเสียงคุณเต้หน่อยแล้วกันนะฮะ
ผมขอฝากไปยังท่านนายกรมนตรี
มีอยู่สองส่วนคือเรือโคบอลสัญชาติอเมริกันในประเทศไทยเนี่ย

คือเรือเรือลำนี้เป็นเรือที่สำคัญมาก

เรือที่ถูกตรวจสอบหรืออายัดไว้เนี่ย

ต้องเอาเรือที่จดทะเบียนทั้งเก่าและใหม่
ที่ขึ้นกับทะเบียนที่กรมเจ้าท่าทั้งหมดเนี่ย มาตรวจสอบในการฉายแสงนะฮะตรวจสอบในการฉายแสงสมมติถ้ามี
คราบเลือดต่อให้ล้างไปก็ไม่ออก เป็นเดือนก็ไม่ออกยังไงก็เห็นนะครับ เพราะฉะนั้นการทำลายหลักฐานง่ายๆที่สุด
คือต้องเผาเรือทิ้ง

เรือของกลางไม่ใช่เรือจริงหรือไม่
ก่อนหน้านั้นมีการจับผิดเนอะเรามีการเปรียบเทียบภาพเรือนะ
ว่าเรือที่เกิดเหตุกับเรือตอนหลังที่ไปอยู่ที่อู่จอดเรือที่เป็นเรือพยานเนี่ย
หรือหลักฐานเนี่ยมันต่างกันยังไง เรามีไหม ใช่ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่ง
เดี๋ยวจะให้ดูที่ให้เห็นและเปรียบเทียบเลยว่าเอ๊ะเนี่ยข้อสังเกตที่เขาตั้งมา
เห็นความแตกต่างเลยนะคะ ครับ คุณเต้บอกว่าส่วนเรื่องของการจะหาภาพ
หรือว่าวงจรปิดเนี่ยหาตามท่าเรือมานักต่อนักแล้ว ทีนี้คุณเต้เนี่ยมีเพื่อนอยู่ที่ ค่ะ
องค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติหรือว่านาซาเลยนะคุณนะ อืม
ทีนี้เตรียมประสานนาซ่าโอ้โหเรื่องมันใหญ่มากนะ ใหญ่โตเลยเนาะ
เตรียมประสานงานไปยังนาซ่าเลยนะฮะแล้วก็หน่วยงานต่างประเทศในการขอภาพถ่าย
ดาวเทียมภาคพื้นดินที่ถ่ายในเวลากลางคืนจะได้เห็นชัดว่าคนบนเรือเนี่ย
ทำอะไรกันแน่แล้วแตงโมตกเรือได้อย่างไร
ฟังเสียงที่คุณเต้จะประสานนาซ่าหน่อยนะฮะ ผมได้ประสานงานไปยัง ต่างประเทศอีกชุดหนึ่งนะฮะ
ในการขอภาพถ่ายดาวเทียมภาคพื้นดิน

เราเห็นได้ชัดขึ้นว่าคนบนเรือทำอะไร
ประเทศไหน คะพี่เต้นะครับ
เอาเป็นว่าคือเอาหลายประเทศแล้วกัน

ก็มีมีหลายจุดด้วยกัน
เพราะฉะนั้นคงไม่เกินความสามารถ
เพื่อขอภาพถ่ายดาวเทียมด้วย
โดยคุณเต้ก็โพสต์จดหมาย
ข้อความเป็นภาษาอังกฤษนะฮะนี่เดียอะไรเนี่ย
ได้ประสานไปแล้วขอภาพถ่ายผ่านดาวเทียม
ในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ตั้งแต่ สี่โมงเย็น
ไปถึง๒๕กุมภาพันธ์ตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึงหกโมงเช้า

เพื่อจะหาหลักฐานมาประกอบในคดีให้ได้
อันนี้ถือว่าเป็นการประสานหน่วยงานต่างประเทศแล้วนะครับ

ส่วนวันนี้เองสสเต้ยังเดินหน้าลุยหาหลักฐานต่อนะครับ

สัมภเวษีที่ใต้สะพานพระรามเจ็ดพระรามแปดนะฮะ

ไปดูกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมแถวสะพานพระรามสี่
แล้วก็ไปที่ร้านอาหารริมเจ้าพญาร้านเรือนอัครา
ก็เป็นท่าเรืออะไรเนี่ยนะครับส่วนช่วงเช้าที่ผ่านมาสสเต้เนี่ยอย่างที่เห็น
นำของขาวของหวานไปเส้นไหว้สัมภเวษีใต้สะพานนะฮะ
ก็จะมีทั้งหมูดิบไก่ดิบปลาดิบขนมหวานผลไม้ต่าง
จุดทูบสิบหกดอกเชิญดวงวิญญาณให้มากินเส้นไหว้เครื่องเส้นไหว้นะครับ
โดยบอกว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์หลังเจอศพคุณแตงโมหนึ่งวัน
ผมก็มาทำพิธีแล้วหนึ่งครั้งแต่ว่ายังถือว่าไม่สมบูรณ์

วันนี้ก็เลยมาทำพิธีกันอีกครั้งโดยนำทูบที่ยาวขึ้นมาจุด
เพื่อให้ดวงวิญญาณสัมภเวษีที่ยังไม่ไปเกิดนะฮะ

เพราะพระเนี่ยท่านแนะนำมานะครับ
จะได้ทำให้หาหลักฐานคดีคุณแตงโมเนี่ย
ให้มันราบรื่น ต้องมาทำพิธีแบบนี้อีก ใช่ค่ะ เออคุณเต้บอกกับเราด้วยนะ
บอกว่าเมื่อเช้ามีคนเอาหลักฐานมาให้ที่บ้านเลย
เป็นข้อมูลอีกทางหนึ่งด้วยเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้ฟังค่ะ
ฟังข้อมูลใหม่จากคุณเต้ตรงนี้หน่อยค่ะ
เป็นข้อมูลอีกทางหนึ่งเลย ว่าเรามุ่งหน้าไปตามเรือคันแรกอะ เรามัวมุ่งหน้าไปตามเรือคันแรก
แต่เราลืมไปตามเรือลำที่สองที่ตามมา ตามมาติดๆประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า นาทีทุกสะพานเลย
อ่าทุกสะพานเลยเราก็ฉงนแล้วเราก็ไปรีวิวดู
เออจริงเว้ยมันมีเรืออีกลำตามมา มันมีเรือประกบ
คืออย่างเช่นท่าเรือเทเวศเนี่ย ไปผ่านตอน
ยี่สิบเอ็ดจุดห้าสี่ศูนย์ห้า อีกสิบห้านาทีมันมีอีกลำตามมา อืม ทุกสะพานเป็นแบบนี้

เขาบอกว่าเป็นเรือสามร้อยกับเรือสองร้อยหรือเปล่า ใช่
ใช่มันมีเรือลำเรือที่ตำรวจอายัดอยู่กับเรือลำใหม่
เป็นเรือของรู้สึกว่าสองลำนี้เจ้าของเดียวกัน
เจ้าของเดียวกันแล้วก็เป็นเรือลำใหม่กับลำเก่า

นี่แหละฮะคุณเต้สงสัยเรื่องเรือนะฮะ
เหมือนเพจอีซ้อขยี้ข่าวนะฮะ
เขียนไว้สั้นยอมรับเถอะว่าเรือสองมีเรือสองลำ

เดี๋ยวต้องดูต่อค่ะเดี๋ยวเราจะเอาภาพเปรียบเทียบ